ผาม่านก็มีความคืบหน้าครับเมื่อกี้นี้พูดถึงที่นี่แล้วนะฮะ
มีเหตุการณ์ที่ยิงโหดครับแล้วก็ทำให้ผู้ชายอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีเนี่ย
ตายคาอ่างอาบน้ำในรีสอร์ทแห่งหนึ่ง
ปรากฏว่าคนที่ก่อเหตุก็คือเสียอันเนี่ย
วันนี้ตำรวจคุมตัวส่งฟ้องศาลจังหวัดชุมแพฝากขังผลัดแรกแล้ว ค่ะ
ในขณะที่ร่างของผู้ตายครับ
เคลื่อนถึงบ้านเกิดที่สุโขทัย
วินาทีนี้คือแม่ของผู้ตายเนี่ยทันทีที่เห็นโลงศพ

โผล่กอดพี่ชายของผู้ตายลูกคนโตครับ

น้องถูกยิงน้องถูกยิงอดนักข่าวและคนรอบข้างเนี่ยสงสารมาก

หลายคนเห็นภาพนี้สงสารนะครับ

คือกอดแล้วร้องไห้ซบอกอยู่ที่อกของลูกชายคนโตครับ

ดูสิฮะต้องประคองยืนแบบนี้เลย
แม่ได้แต่พูดว่าน้องถูกยิงน้องถูกยิง

วินาทีที่บีบหัวใจมากครับ
ไม่มีใครคิดนะครับว่าต้องมารับศพลูกในสภาพแบบนี้
ทันทีที่เจ้าหน้าที่สมาคมกู้ภัยบางแก้วสุโขทัย
เคลื่อนร่างของนายยุทธภัณฑ์พ่วงนวมอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี

ก็จะจัดสวดศพที่วัดแห่งนี้

ก็ต้องกลายเป็นเสาหลักให้กับแม่

จากนั้นเนี่ยก็ยกโลงมา

ก่อนที่จะมีพิธีรดน้ำศพ
ตอนรดน้ำศพนี่คือพี่ชายเองก็โผล่เข้าไป
กอดร่างของน้องแล้วก็ เช็ดน้ำตากับแขนเสื้อครับ บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า
ต่างคนต่างต้องช่วยกันปลอบและก็ให้กำลังใจกันและกันครับ
นักข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่วัดคุ้มยางใหญ่ครับ
วันนี้จะสวดพระอภิษฐรรมศพเป็นคืนแรก
บรรยากาศภายในวัดก็มีเสียงพระสวด
สลับกับเสียงร้องไห้ของแม่ของครอบครัวของญาติค่ะ
แม่ผู้ตายคือคุณแม่ศรีแพรอายุห้าสิบเอ็ดปีเล่าให้กับทีมข่าวฟัง
บอกว่าจนถึงตอนนี้เอาจริงแม่ยังไม่รู้เรื่องราว
ของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเลย มันยังไม่มีใครที่จะบอกแม่ได้
อย่างเคลียร์หรือว่าชัด และแม่ยืนยันว่าไม่เคยรู้จัก
ไม่เคยเห็นหน้าผู้หญิงคนนั้นมาก่อนเลย ส่วนตัวของแม่นะ แม่บอกนะครับ
ปักใจเชื่อว่าน่าจะเป็นการลวงเอาลูกชายแม่ออกไปฆ่าหรือเปล่า
เพราะฝ่ายหญิงให้การว่าถูกจี้ขึ้นรถ ในขณะที่พยาน ให้การตรงกันข้าม
นี่คือสิ่งที่แม่เขายังคาใจครับ

นี่คือกล้องวงจรปิดหลังเกิดเหตุครับ

จะเห็นว่าหลังจากคนที่เขาก่อเหตุคือเสียอัน
พอยิงโหดเสร็จแล้วเนี่ยช่วงประมาณสองทุ่มรถมาแล้วครับ
คันนี้นี่นะฮะรถที่ลูกศรสีแดงชี้เนี่ย
บนรถเนี่ยช่วงเวลาสองทุ่มตอนนั้น
คาดว่าเสียอันพร้อมกับเมียของเขา
ก็คือขับรถคันนี้พากันออกจากรีสอร์ทที่จุดเกิดเหตุ

ถนนชื่อว่าถนนโยธาธิการผ่านบ้านผาคำครับ
จากนั้นคือเลี้ยวซ้ายบริเวณสามแยกวัดท่ากระบือ

ผ่านที่ว่าการอำเภอภูผาม่าน

ก่อนจะไปถูกจับได้คาด่านตรวจ

ตอนวันที่ แปด กันยายนก่อนที่จะเป็นข่าวนะฮะ

ขณะที่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับ
ที่โรงพักภูผาม่านตำรวจเนี่ยคุมตัวเสียอัน
นายรุ่งโรจน์ผู้ต้องหาส่งฝากขังศาลจังหวัดชุมแพ
ผลัดแรกนาน สิบสอง วันและคัดค้านการประกันตัว
ส่วนนางสาวพึ่งก็คือเมียของผู้ต้องหาเนี่ยนะครับ
สอบปากคำแล้วไม่พบพิรุษว่าร่วมกันก่อเหตุ
เจ้าตัวให้ข้อมูลกับตำรวจบอกว่า

จากตัวของเสียอันตั้งแต่เดือนสิงหาคมต้นต้นเดือนแล้วนะ
เพราะอะไรทนความหึงหวงไม่ไหว

ระหว่างคุมตัวผู้ต้องหาเตรียมจะขึ้นรถ

ทีมข่าวเนี่ยถามเสียอัน
อยากจะฝากอะไรถึงเมียไหม
ปรากฏว่าเสียอันเนี่ยเขาบอกแบบนี้

ฮะ ไม่ครับก็อย่างนี้นะครับ ก็ร่วมร่วมกันก็ ก็น่าจะรับผิดชอบด้วยนะครับ อยากให้เขารับผิดชอบด้วย
ร่วมกันนี่คือร่วมยังไงครับพี่

แต่พี่ก็ยืนยันมาเสมอนะว่าเมียพี่ร่วมด้วย

เขาไม่ได้อธิบายอะไรยาวกว่านี้เลยครับ
บอกแค่ว่า ทำอะไรก็ได้รับอย่างนั้นแหละครับ
ก็ร่วมกันก็น่าจะรับผิดชอบด้วยกัน
พอถามว่าพี่อธิบายมากกว่านี้หน่อยได้ไหมครับ
เขาพูดเลยว่าขอให้การในชั้นศาล
แรงนะคือเสียอันบอกว่า
ผมจะรู้ได้ยังไงว่าเขาไปที่ภูผาม่าน

อันนี้อันนี้ก็ต้องไปตรวจสอบขยายผล

แล้วก็ถามอีกว่ายืนยันไหมว่าทำร่วมกัน

มันจะมีน้ำหนักมากน้อยขนาดไหน

ถูกต้องครับก็เป็นหน้าที่ของคุณตำรวจ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องในการรวบรวมพยานหลักฐาน

เพื่อให้คดีนี้มันกระจ่างชัดและเกิดความเป็นธรรมมากที่สุด
เดี๋ยวเราติดตามความคืบหน้าทางคดีกันต่อนะฮะ
คือเรื่องนี้เนี่ยทุกคนเห็นใจครอบครัวของคนตาย

เพราะว่าคุณแม่คือใจสลายจริง
แต่มีอีกหนึ่งคนที่

โอ้โหกุมขมับเลยอะ
ผมเพิ่งเปิดรีสอร์ทมาได้หกวัน
ทุ่มเงินไปเจ็ดล้านกว่าบาท

เขาบอกว่าเนี่ยตั้งแต่เกิดเรื่องมาเขาโอนเงินคืนค่าจองที่พักให้ลูกค้าไปห้าแสนกว่าบาทแล้ว
คือเจ้าของรีสอร์ทเองมีการออกมาโพสต์อธิบายถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เขาบอกว่าสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย

แล้วก็มีมาตรการในการเยียวยาลูกค้าที่โอนเงินจองมาแล้วด้วย

จะคืนเงินให้กับลูกค้าที่โอนจองเข้ามาเตรียมจะเข้าพัก

ถ้าเกิดลูกค้าไม่สบายใจยินดีโอนเงินคืนร้อยเปอร์เซ็นต์
ถ้าช่วงนี้รู้สึกว่าแหมเหตุการณ์มันเพิ่งเกิด

อนุญาตให้เลื่อนกำหนดได้ไม่มีกำหนดเลย

ถ้าตอนนี้ใจยังยังไม่กล้าพอที่จะมาพักไม่เป็นไรนะ
คุณมาปลายปีก็ได้ เดือนหน้าก็ได้เอ ช่วงหน้าหนาว
ช่วงไหนก็ได้ยินดีให้เลื่อนแบบไม่มีกำหนด
ซึ่งทางเพจบอกว่าเข้าใจว่าหลายคนกลัว
บางคนกลัวว่ามานอนแล้วจะเจออะไรเข้าหรือเปล่า
เจ้าของรีสอร์ทเลยบอกผมไปลองนอนมาแล้ว

ไม่มีก็เลยอยากให้ลูกค้าสบายใจอะค่ะ
ที่สองก็หลับสบายไม่มีอะไรเกิดขึ้น ที่สำคัญอ่างน้ำอ่างเนี้ยค่ะ
อ่างที่ที่เกิดเหตุที่เป็นจุดเกิดเหตุที่ผู้ตายถูกยิงเสียชีวิตคาอ่างเนี่ย
ยกออกเลยนะคะ เอาไปถวายวัดแล้ว เอาไปถวายวัดเลย ครับ
ก็เห็นว่าทางวัดเองเนี่ยพระเด็จพระคุณเจ้าก็บอกว่าโอเค
รับมาเดี๋ยวจะทำให้เป็นอ่างปลาใช่ไหมฮะจะเลี้ยง ปลาในอ่างนี้ อืมใช่ค่ะ
ก็ปรับ สภาพกันไป เพื่อความเพื่อความสบายใจ เอานักข่าวเราก็บอกว่าเออ
เห็นใจเจ้าของรีสอร์ทจริงจริงมาเดี๋ยวลงไปพิสูจน์ให้ ฮะ
ไปภูผาม่านริเวอร์ฮิลรีสอร์ทเลยค่ะ ไปคุยกับ
คุณทรงฤทธิ์เจ้าของรีสอร์ทนะคะบอกว่า ผมเครียดนะ
ทุ่มเทมากจริงเจ็ดล้านกว่าบาทที่ลงทุนไป
เปิดหกวันปุ๊บโอ้ยิงกันตายคารีสอร์ทปั๊บ
ถามว่าท้อไหมผมก็ท้อนะ
มันก็เตรียมการมาแล้วจริงเนี่ยเขาตั้งใจจะเปิดเมื่อวานนี้ด้วยนะฮะ
ใช่แบบแบรนด์โอเพอร์นิเลขดีอืมเป็นเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะครับ
บอกว่าตั้งแต่เกิดเรื่องผมโอนเงินคืนลูกค้าไปห้าแสนกว่าบาทแล้วนะ
เพราะผมเปลี่ยนแล้วไม่ให้เป็นห้องนอนเลย
ผมเปลี่ยนให้ไปเป็นร้านขายอาหารเครื่องดื่มแทนเลย
จะได้ไม่ต้องกังวลใจว่ามานอนจะเจออะไรไหม
แล้วก็อย่างที่บอกอ่างน้ำเนี่ยถวายให้วัดแล้ว
วัดจะเอาไปทำเป็นเบาะเลี้ยงปลาเป็นอ่างเลี้ยงปลา
ข้าวของเครื่องใช้ต่างผมโละออกให้หมดเลย

เนี่ยเห็นไหมเอาอ่างออกไปแล้วนะคะ ครับ
ส่วนกำหนดการเปิดใหม่เนี่ยตอนนี้อยู่ปิดปรับปรุงชั่วคราว

แล้วก็ความพร้อมของจิตใจพนักงาน

ท้อจริงแต่ว่าก็อยากจะบอก
จะบอกลูกค้าแบบนี้ว่า
อืมไม่อยากให้ต้องคิดมาก

เพราะความจิตใจใจร้ายของคนคนนึงอะ
มาทำให้บรรยากาศดีตรงนี้

ลองฟังคุณทรงพลหน่อยนะคะ แต่กระทั่งตอนนี้ก็ก็ยังคุยกับทางทีมงาน
กับทุกคนกับแม่บ้านก็คือเราเรายังทำใจไม่ได้เพราะว่าเราเพิ่งจะเพิ่งจะเปิดใช้คำว่าอย่างนั้นครับเรารอคอยวันที่เราพร้อมแล้วเราก็เปิดพอเปิดแล้วเรามาเจอเหตุการณ์อย่างนี้ ก็ส่งผลกระทบที่จิตใจแต่เรื่องที่ต่อมาก็คือเรื่องของเงินนะครับ เฉพาะคืนแรกที่ข่าวออกไปก็สูญไปเกือบห้าแสนบาทเฉพาะคืนเดียวนะครับคืนแรก
คือทางที่พักเราเข้าใจคุณลูกค้าทุกท่านที่จอง
เราคืนเงินทุกบาททุกสตางค์ให้คุณลูกค้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม
โดยที่เราไม่ได้หักส่วนดำเนินการใดทั้งสิ้น
เพื่อให้เป็นความอบอุ่นใจของลูกค้าเป็นหลักครับ
คุณต้องยอมรับว่าคุณทรงพลใจมากเลยนะ

ให้เปลี่ยนกำหนดการเดินทางเข้าพักได้แบบไม่มีกำหนด

นิมนต์พระมาทำบุญก่อแล้ว
เปลี่ยนแปลงห้องที่เกิดเหตุใหม่ก่อนแล้ว

คือเขายินดีทำทุกอย่างแล้วจริงแล้ว
คุณทรงพลยังพาทีมข่าวเราแบบมาดูผมอยากให้มาดูเห็นบรรยากาศของรีสอร์ท

เขาบอกว่ารีสอร์ทนี้นะมีทั้งหมดแปดห้องสามรูปแบบ
ราคาก็ไม่แพงคืนละเก้าร้อยค่ะ
แถมนอกจากบรรยากาศดีแล้วมีกิจกรรมด้วยนะ
ให้พายเรือคายักษ์เล่นในรีสอร์ทก็ได้ค่ะ
คุณไก๊นักข่าวเราไปพิสูจน์มาให้แล้ว
คุณผู้ชมบรรยากาศเนี่ยเกินหลักร้อยจริง
บรรยากาศสวยมากจริงแล้วก็คือไปดูแล้วเนี่ยมันสวยงาม
ก็อย่างที่บอก อยากให้ทุกคนลองเขาเรียกว่าอะไรเดีย

เพราะว่า คือไอ้ห้องเกิดเหตุสิ่งของทุกอย่างในนั้นเนี่ย
ทางเจ้าของเขายินดีปรับเปลี่ยนใหม่ทุกอย่างใหม่หมดแล้วจริงเนาะ
ก็เห็นใจเจ้าของรีสอร์ทก็ช่วงหน้าหนาวนี้
ใครว่างลางานไปแล้วก็ไปอุดหนุนกันได้นะ
ดูภาพนี้ฮะหยุดหยุดหยุดภาพนี้นิดหนึ่งเห็นไหม
ถึงบอกว่าภูผาม่านหลายคนชอบไปเที่ยวเพราะอะไร
มันเหมือนมีภูเขาโอบกอดเราอยู่ไง เออ
อยู่ในอ้อมกอดของภูเขาขุนเขาแล้วมีหมอกเย็น

นี่ครับเลยเป็นเสน่ห์ที่หลายคนไปเที่ยวแต่
แต่ว่าก็ดันมาเกิดเหตุการณ์สยองขึ้นซะก่อน
ก็รอติดตามทางเพจนะคะเพราะว่าเขาบอกว่าเดี๋ยวจะเปิดอีกทีนึง
เดี๋ยวเพื่อทุกอย่างพร้อมหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะเปิดให้บริการอีกรอบหนึ่งนะคะ
ถ้าพร้อมก็ไปช่วยเหลือไปอุดหนุนกันได้ นะครับผมอืม